เอาล่ะเรื่องของวันที่

พรุ่งนี้วันที่สิบห้าแล้วนะน้องไม่ต้องสวยจังเลย
ต้องการอะไรจากดิฉัน มาชมวันที่ สิบห้า
เพื่อจะมีผลต่อวันที่สิบหกหรือเปล่า
เพราะว่าวันที่สิบหกอย่างที่คนหลายคนทราบกันนะครับ

เขาจะเปิดเผยถึงผลสลากกินแบ่งในงวดนี้

เพราะฉะนั้นเรามีบรรยากาศต่างเรื่องราวของความเชื่อ
รวมไปถึงบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

คนนี้เขามีไอเดียเก๋ในการที่จะเรียกดึงดูดลูกค้า

เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของลูกค้า
แวะเวียนมาซื้อลอตเตอรี่กันอย่างไม่ขาดสาย

เป็นวิธีที่คุณแม่ค้าคนนี้บอกว่าได้ผลมากเลยทีเดียว

ถามไปถามมาเหลือไปเห็นลอตเตอรี่ของแม่ค้าเขาเป็นไงล่ะ

สิมันเป็นวิธีการเรียกเรียกลูกค้าเข้ามาเห็นไหม

แม่ค้าคนนี้วัยยี่สิบสองปีนะครับ
ก็ขายลอตเตอรี่อยู่ในตลาดอบตสมแข

เธอก็เล่าว่าเธอลงทุนนะฮะ
ไปใส่ชุดราตรีขายลอตเตอรี่มาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว

อ่าก็สร้างความแตกต่างแล้วก็หวังดึงดูดลูกค้า
วิธีนี้เพิ่มยอดขายได้มากเลยทีเดียว
เขาบอกว่าเฉลี่ยนะครับขายได้เกินห้าสิบใบต่อวัน

ก็สวยอยู่แล้วเขาสวยในแบบของเขาแต่ว่าถ้าใส่ในชุดราตีสีแดงแล้วก็
สีแดงแรงฤทธิ์จะขายได้มากถึงร้อยใบเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้สีขาวก็เลยขายได้ห้าสิบใบแต่ถ้าวันไหนใส่สีแดง
โอ้โหขายถล่มทลายเลยทีเดียวครับเอาไปลองฟังเสียงแม่ค้าท่านนี้ดูครับ
ค่ะ มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็มันเป็นแรงดึงดูดในการเรียกลูกค้าอย่างหนึ่ง
เป็นเทคนิคการขายใหม่ ที่แม่ค้าทุกคนไม่ทำแล้วเราเหมือนฉีกแนวเพื่อที่เราจะได้ขายได้
เพราะมันเป็นยุคเศรษฐกิจไม่ดี
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าสนใจและมาซื้อของเรา ถ้าเราแต่งตัวแบบ
ดิมๆเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยซื้อเบื่อชินตาอะไรที่ใหม่ๆมักจะดี อ้าว
ว่ากันไปอะไรที่มันมาใหม่แล้วดูดีมักจะได้รับความสนใจอยู่เสมอ
เธอว่าอย่างนั้นใช่เขาบอกว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยต้องมีไอเดียเก๋
ในการที่จะสร้างมูลค่าให้กับสิ่งของที่เราขายอยู่ ดึงดูดลูกค้า
นี้ขายธรรมดาไม่ได้แล้วก็ต้องขายแบบมีไอเดียนี่ร้านนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ
ไปดูมิติใหม่ของการขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดระยองกันหน่อย
ร้านชัยและป้อมริมถนนสุขุมวิทย์จังหวัดระยองเป็นแหล่งค้าสลากินแบ่งรัฐบาล
รายใหญ่ที่มีวิธีทันสมัยมากคุณผู้ชมเขาบอกเลยว่าเป็นมิติใหม่ในการซื้อขายลอตเตอรี่
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดใครที่ไม่ได้พกเงินสดก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วนะจ๊ะ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าพอใจกับการซื้อสลากด้วยวิธีนี้เพราะว่าสะดวกสบาย
แถมยังไม่ต้องถือเงินสดมาซื้อด้วยบางคนซื้อเยอะไงเงินไม่พอแต่ในบัญชีมีก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะคะ
ที่เปิดให้ชำระผ่านแอปพลิเคชันนั่นเอง
ดีมากเลยน้องใบตองเพราะว่าช่วงนี้ได้ดูข่าวบ้างไหมล่ะ
เรื่องของลอตเตอรี่หายนะ
มันเยอะมากเลยนะหลายคนแจ้งความกันเยอะเลย
ถูกต้องควรจะต้องมีหลักทงหลักฐานเอาไว้ว่าเราเป็นคนซื้อจริง

ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนนี่
เดี๋ยวกล้องอยู่ไหน เดี๋ยวนี่มันงวดอะไรเนี่ยคุณ
งวดนี้แหละนี่ผมเขียนชื่อเอาไว้แล้ว
ด้านหลังนะว่าเป็นชื่อของผม
ถ้าผมทำหายหรือยังไงเนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นของของผม
แล้วผมเอาไปขึ้นรางวัลได้ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
รับรองไม่หายหรือว่าถ้าหายผมสามารถไป

นี่แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนี่ เซลฟี่ เออเซลฟี่กับ ลอตเตอรี่ไงว่าของเราเนี่ยอย่างงี้ ถ้ามีคุณอยู่ด้วยผม ค่ะ เซลฟี่กับ ลอตเตอรี่เลยแล้วดิฉันอยู่ด้วยดิฉันถูกด้วย สมมติคุณถ่ายอย่างนี้แล้วใช่ไหม เป็นเจ้าของร่วมได้ไหม ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งดิฉันสามล้านเลยนะ ไม่ได้ เอาคุณเอาไป
ซัลฟี่กับรัตเตอรี่เลยนี่อย่างนี้